เราติดตามความเข้มข้นของข่าวสารกัน
แต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับกับสองสอนะครับ
ช่วงนี้ถอดเสื้อต่อหน้าคุณผู้ชมก่อน
นะฮะเพราะใส่เสื้อคุณผู้ชมไว้นานแล้ว

ถ้ายิ่งใส่ได้ใส่เสื้อข่าวเช้าก็จะยิ่งหล่อ

นี่นะครับเดี๋ยวพับเก็บให้คุณผู้ชมอย่างดี

ใน ห้า ตัวของวันนี้ที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ
แสดงความคิดเห็นมาหน้าจอเท่านั้นเองค่ะง่าย
อาจจะมีกลิ่นตุของผมที่สักนิดหนึ่งพับเรียบร้อย

คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวนี้ครับ

เฮลิคอปเตอร์ไปลำเลียงผู้ป่วยเด็กคลอดก่อนกำหนด
ซึ่งมีลำไส้ทะลักออกมาจากท้องจากจังหวัดตาก
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

เพื่อเป็นการช่วยชีวิตของทั้งแม่และก็ทั้งเด็กครับ
นี่เป็นนาทีขณะที่เจ้าหน้าที่นำทาบรกขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

โดยพลตรีอภิเชษซื่อสัตว์ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร
สั่งการหน่วยบินกองกำลังนเรสวน

หลังรับการประสานจากโรงพยาบาลตากศิลปมหาบราชจังหวัดตาก
พร้อมการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์

แล้วก็มีลำไส้ไหลออกจากช่องท้อง
อาการของเด็กอยู่ในขั้นโคม่านะครับ
รวมถึงอาการของแม่ด้วยก็โคม่าเช่นเดียวกันครับ
ซึ่งหากเดินทางด้วยรถยนต์ก็จะใช้เวลามากและก็อันตรายด้วย

ก็ลำบากในการเดินทางไปยังโรงพยาบาลต่างนะครับ
ปรากฏว่าขณะที่จะนำขึ้นเครื่องเด็กเกิดอาการหยุดหายใจ
คุณหมอและเจ้าหน้าที่ต้องเร่งปั๊มหัวใจอย่างเร่งด่วน

ท่ามกลางการลุ้นและเอาใจช่วยของเจ้าหน้าที่และก็ผู้สิทธิ์ข่าว

จากนั้นรีบนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลพุทธชินราชทันทีนะครับ
โดยแพทย์หญิงสิวนาศพีรเชื้อแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลตากศิลปมหาบราชจังหวัดตาก
บอกว่าทารกเป็นเพศชายยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เป็นบุตรของนางสาวนวพรยอดวงศา

ที่ตั้งท้องได้ สามสิบสาม สัปดาห์กับ หก วัน
ลักษณะมีอาการลำไส้ไหลออกมาจากช่องท้อง

โดยได้รับการส่งต่อไปยังโรงพยาบาล

มาที่โรงพยาบาลตากศิลปมหาบราช
แต่เนื่องจากคุณหมอและอุปกรณ์เฉพาะทางไม่เพียงพอ

ให้ช่วยลำเลียงผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
ที่มีเครื่องมือแล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางในการรักษา
ตามนโยบายความร่วมมือของการแพทย์ฉุกเฉิน
ร่วมกับกองทัพบกและก็หน่วยกองบินตำรวจ
ในการลำเลียงผู้ป่วยที่อยู่ในถิ่นธุรกันดาลและก็ห่างไกลนะครับ
สำหรับอาการของทารกเบื้องต้นแพทย์ยังเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ

เพื่อรักษาชีวิตทั้งผู้เป็นแม่แล้วก็เด็กไว้นะฮะ